เดี๋ยวให้ไปดูป้ายบอกทางป้ายนี้คนในชุมชนเขาเรียกกันว่ามันเป็นชุมชนนักเลง
ทีมข่าวของเราถึงขั้นต้องไปตรวจสอบว่าทำไมป้ายบอกทางมันมีรอยรูกระสุนแบบนี้
เห็นไหมคะ ชุมชนนักเลง
กระสุนยิงป้ายเป้ยยิงทะลุหมดอย่างนี้เหรอ?
แล้วใครไปยิงไปยิงได้ยังไงแล้วยิงป้ายบอกทางแบบเนี้ย นี่ค่ะ ครับ
นี่นะคะตรงนี้คือถนนซอยวัดเทพประสาทเตาถ่านสัตหีบสุขุมวิทยี่สิบสามหมู่สี่
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ นี่ค่ะ ครับ
กระจงกระจกข้างทางป้ายบอกลดความเร็วเออ
มันมีรูกระสุนแบบเนี้ยดงเสือนักเลงเยอะเหรอคนเห็นงงมาก
เขาตั้งคำถามเลยว่าทำไมป้ายบอกทางสองฝั่งถนน
มีรูพลุนด้วยลูกกระสุนปืนทุกขนาดแบบนี้ นี่นะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คือซอยนี้จริงแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ
ก็มีคนอยู่ไม่ได้แบบโอ้โหเงียบไม่มีคนมายิงปืน
ไม่มีใครเห็นมันไม่ได้ถึงขั้นนั้นน่ะ นี่ป้ายนี้ก็มี
ใช่สองข้างทางป้ายไอ้กระจกกลมมองทาง
วันนี้ก็มีรอยยิง งงมาก งงมาก มีกี่ป้ายยิงหมด เออ
ท้ายซอยอะค่ะตัดออกถนนสายสามสามสอง
ชุมชนหนองย่าน้อยนะคะ ทำให้คือเขามองว่าอาจจะเป็น
นักเที่ยว นักดื่มยามราตรี ที่พกปืนติดตัว
พอผ่านมาเส้นทางตรงนี้ก็เลยอะชักปืนมายิงใส่ซะหน่อย
ใส่ป้ายบอกทางป้ายบอกชื่อชุมชนป้ายรีสอร์ท
กลายเป็นเหมือนเป็นเป้ายิงปืนอะเหมือนกับไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยอะ
มันเป็นเส้นทางเปลี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่คือตัดออกอีกชุมชนนึง
ก็เลยลองปืนซะหน่อย โอ้โห ทางเทศบาลเอาป้ายป้ายมาเปลี่ยนใหม่นะคะ
ครับ เอาป้ายมาเปลี่ยนใหม่ก็โดนยิงอีกค่ะ อืม
เป็นแบบนี้มาเป็นสิบปีค่ะ จนถูกขนานนามว่าชุมชนนักเลงแห่งเมืองสัตหีบ
โอ้โห นายสุนทรเปี่ยมคุ้มอายุหกสิบเจ็ดปีรองประธานชุมชนเขาเพชรยางงาม
เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ บอกว่า ไม่ใช่แค่ปืน หนังสติ๊ก หิน
ก็มี อืมพวกกลุ่มวัยรุ่นไปปลาใส่ มันจะมีกระจกส่องทางแยกทางโค้งอะค่ะ
ครับป้ายไวนิวอะไรแบบเนี้ยพังหมดอ่าโอ้โหเปลี่ยนกันแทบไม่ไหว
คือทางเทศบาลเขาบอกว่าคือแต่ละป้ายอะ มันก็ใช้งบประมาณนะคะ
ในการติดตั้งหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น
แต่เปลี่ยนทีไรมันก็จะมีรอยแบบนี้ให้เห็นตลอด
แต่ยังดีนะที่วัยรุ่นกลุ่มนี้หรือมือยิงกลุ่มเนี้ย
ยิงแต่ป้ายไม่ยิงคน โอ้โหดูดูป้ายนี้พลุนเลย
ยังดีนะมันยิงแต่ป้ายไม่ยิงคนแต่แค่ยิงป้ายมันก็น่ากลัวแล้วอะค่ะ
วัยรุ่นนะครับที่ชอบสนุกอาจจะทำปืนเองขึ้นมาบ้าง
อาจจะมีปืนของพ่อของแม่มาบ้าง อยากจะลองเป้าเคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่
ไม่เสียตังค์ถ้าไปสนามปืนเนี่ยเสียตังค์นะ
แต่ว่าไม่ใช่ดินแดนที่ว่าเป็นดินแดนนักเลงที่คนจะพกปืนมายิงกันไม่มี
กระจกสองทางบางทีก็เป็นกระติกบ้างนะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสติ๊ก
เพราะว่ากระบอกเอ่อกระจกสองทางกลมๆเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก แล้วก็เคลือบด้วยไอ้
ไอ้เงากระจกอะนะ มันก็บานหนึ่งก็หลายร้อยเหมือนกัน
เนี่ยไม่ใช่น้อยนะเนี่ยถ้านับเป็นลูกปืนเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ร้อยลูกกันนะ ทั้งเข้าและไม่เข้าเนี่ยนะ
เด็กวัยรุ่นที่ชอบเอาปืนมายิงที่ป้ายฮะแต่ไม่รู้ว่าเด็กกลุ่มไหน
ก็มีบ่อยมีบ่อย ก็เลยเราต้องเอาป้ายใหม่ไปติด
ไปติดแทนป้ายเก่า โอ้แต่เอาจริงมันไม่ใช่เรื่องเล่น
มายิงกันสนุกสนุกแบบนี้ได้นะ เออมันต้องแบบควรจะมี ไม่ได้ฮะ
กล้องวงจรปิดอะไรติดหน่อยเนอะแล้วก็แบบไปไล่จับให้หมดเลย
พวกมือมายิงตรงนี้ คือก่อนที่จะเอางบไปทำป้ายใหม่เนี่ย
กันงบส่วนหนึ่งติดกล้องวงจรปิดก่อน ใช่จะได้เห็นให้หมดแล้วก็เนี่ย
ไล่ตามจับให้หมดเลย คืออย่างน้อยถ้ามันจะยิงกล้องวงจรปิด
ก็ต้องจับภาพมันเห็นอยู่ดี อ่านะ อ่า เออจริง ใช่
แล้วก็ติดไว้สูงให้มันปีนขึ้นไปเอาส่งเอาซิมการ์ดอะไรพวกนี้ไม่ได้